เรื่องของโจรลักกางเกงใน

ก็มีประเด็นที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยนะคะ
ลายล่าสุดนี้เขาไปขโมยอยู่ที่
หมู่บ้านเพชรสยามหนึ่งเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้

ตำรวจนี่นำตัวนายบุญสมแนวตันอายุสามสิบสองปีค่ะ
เขาก่อเหตุตระเวนลักขโมยชุดชั้นในสตรีค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ
พอขโมยเสร็จแล้วหนีไปกบดานที่สิงห์บุรีค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกยันยงสันติปรี
ชาวัดผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลหนองแขมบอกว่า

ผู้เสียหายมาแจ้งความลงบันทึกประจำไว้
แล้วนำหลักฐานสำคัญนี่ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดมาก
เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรเลยนะครับ

จากการตรวจสอบทราบชื่อเลยคนร้ายคือนายสมบุญนี่แหละค่ะ
เป็นลูกจ้างเดินสายไฟอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง

ช่วงจังหวะหยิบคือ
คือผู้เสียหายบอกว่าที่เอาไปมีทั้งชุดชั้นใน
แล้วก็แว่นตาว่ายน้ำที่เธอนั้นตากไว้ในบ้านเลยนะในหมู่บ้าน
นะฮะนี่ค่อยบรรจงเลือกนะ

ตำรวจก็ได้ติดตามสืบสวนนะคะจนจับกลุ่มตัวได้
หลังจากที่หนีไปกบดานที่สิงห์บุรี
ถามผู้ต้องหาผู้ต้องหายอมรับเลยนะคะ
เนื่องจากดื่มสุราดื่มเบียร์แล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยตัดสินใจปีนกำแพงบ้านของผู้เสียหายไม่ใช่หลังเดียว
หลังแต่ว่าหลังที่มีกล้องวงจรปิดนี่หลังเดียว

ได้มาประมาณ สี่ถึงห้า ชุดนะครับ
แล้วขออภัยคุณผู้ชมเขาเปิดสาภาพออกมาแบบนี้
เอาไปดมแล้วก็สำเร็จความไข้ตนเอง

ค่ะก็มีผู้เสียหายนะคะเดินทางมาชี้ตัว
ยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกับที่กล้องวงจรปิด

ตำรวจก็เตรียมดำเนินคดีต่อไปค่ะ